คุณผู้ชมจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมคะเมื่อสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาที่อุดรธานี
เราเล่าไปว่ามีบ้านหลังนึงเขาอยู่กันสามคนครับสามีภรรยาและแม่สามี
แม่สามีเนี่ยรักลูกสะพ้ายคนนี้มากเพราะว่าอยู่ช่วยงานบ้านช่วยทำนาดูแลแม่สามี
แต่สามีไม่รักดีไปแอบมีกิ๊กแล้วภรรยาก็จับได้ทะเลาะกันบ่อย
แต่สามีก็ทำร้ายภรรยาเหมือนกับอยากจะไล่ออกจากบ้านไปอะแล้ววันที่เกิดเหตุก็คือ
ตัวภรรยาก็พูดขึ้นมาว่าจะไปไหนก็ไปไปอยู่กับใครก็ไปนะเดี๋ยวฉันอยู่บ้านหลังนี้ดูแลแม่สามีเอง
แล้วเหมือนสามีโมโหยิงใส่ ครับ เอาปืนยิงจนภรรยาบาดเจ็บอะแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปหากิ๊ก
แล้วก็หนีไปกับกิ๊กเนี่ยค่ะตัวสามีที่ก่อเหตุชื่อว่านายเทพสุพรรณ
พวงกัญญาอายุสามสิบเก้าปี ตัวภรรยาที่ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ
ชื่อว่านางสาวหนูประครองศรีสร้อยพร้าวอายุสี่สิบเอ็ดปีถูกกระสุนลูกปลายเข้าที่ขา
ชายโครงขวาห้านัดนะคะเขาก็นำส่งโรงพยาบาล ทีเนี้ยค่ะ
ล่าสุดตัวสามีตัวนายเทพสุพรรณคนก่อเหตุเนี่ยเขามอบตัวแล้วนะคะ
อ๋อเลยฮะเขามอบตัวแล้วเขาให้ข้อมูลว่ายังไงบ้าง
อยากให้คุณผู้ชมติดตามให้จบข่าวนี้นะ มันน่าสนใจ ครับอ๋อเหรอ
ใช่คุณด้วยคุณภาคภูมิด้วยรอฟัง พลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีก็มาสอบสวนนะคะ อืม
นายเทพสุพรรณผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าตัวเองเนี่ยทำนา
อยู่กับแม่เคยถูกจับข้อหาชิงทรัพย์ติดคุกห้าปี ครับ
โทษออกมาอยู่กินกับภรรยาก็คือนางสาวหนูประครอง
ซึ่งเป็นแม่ม่ายลูกสองอยู่กินกันมาสามปี อืม
รับว่าภรรยาเป็นคนดีขยันขยันทำมาหากิน
เป็นแม่บ้านทำหน้าที่ไม่ขาดตกบกพร่อง
แม่สามีเนี่ยรักมากรักลูกสะพ้ายคนนี้มากครับ
นายสุเทพให้การต่อว่าแต่ว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมเนี่ย
ภรรยาจับได้ว่าตัวเองมีกิ๊ก แล้วกิ๊กก็เป็นแม่ม่ายนะ
แม่ม่ายลูกติดสี่คน ชื่อน้อยอายุสี่สิบแปดปี โอ้โห
อายุมากกว่าภรรยาตัวเองอีกอะอ่าอยู่หมู่บ้านใกล้กันอ่า
พอภรรยาจับได้ว่ามีกิ๊กเนี่ยเลยทะเลาะกันบ่อย แต่สุดท้ายนายเทพสุพรรณบอกว่า ครับ
ภรรยายอมนะ ยอมให้มีผู้หญิงอื่นได้แต่ให้อยู่คนละบ้าน
อย่ามายุ่งเกี่ยวกันห้ามไปนอนค้างคืนถ้าจะซื้ออะไรให้
ภรรยาต้องได้ก่อนเหมือนเขาตกลงกันไว้แล้ว ในฐานะเมียหลวงเอาไว้กัน เถอะ ถูก
ก่อนเกิดเหตุค่ะครับตัวนายเทพสุพรรณบอกว่าก็ไปร่วมหลับนอน
กับนางสาวน้อยที่เป็นกิ๊กอะนะแล้วก็กลับมาบ้านมานอนอยู่ใต้ถุนบ้าน
ครับ ภรรยานอนอยู่บนบ้านพอตื่นเช้าภรรยามาขอร่วมหลับนอนด้วย
แต่ตัวเองหมดแรงไม่มีอารมณ์ก็ไม่สามารถทำตามที่ขอได้ อ๋อเหรอ
เพราะเขาไปนอนกับกิ๊กมาก่อนไงอ่าบอกว่าไม่ทำไม่ได้ครับ
เขาอ้างว่าภรรยาเขาก็เลยไม่พอใจต่อว่าเขาทำไมไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้ว่า
ภรรยาต้องได้ก่อนทุกเรื่อง ใช่เขาบอกว่าภรรยาต้องได้ก่อนทุกเรื่อง ทุกเรื่องนะ
เรื่องนี้ก็ต้องก็ต้องรวมด้วย อืม ก็ใช่ทุกเรื่องนายเทพสุพรรณบอกว่าเขาก็เลยหงุดหงิดภรรยา
คว้าปืนแก๊ปสั้นมาขู่ไม่ได้ตั้งใจยิงปืนลั่น อืม
อ้างว่าปืนลั่น ครับ แล้วกระสุนไปโดนขาไปโดนชายโครงภรรยา
กระสุนกระเด็นมาโดนหัวแม่มือซ้ายและหัวแม่เท้าซ้ายของเขาเองด้วย
แต่เขาอะตกใจก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หนีไปหากิ๊ก อืม ไปหากิ๊กอีก
ตกใจ ตกใจเลยขี่รถจักรยานยนต์ไปหากิ๊ก แต่ก็ไม่เจอ ครับ
ก็เลยไปนอนอยู่ที่กระท่อมนาท้ายหมู่บ้าน อืม
โอ้ยยังน้ำมวยบ้านบ่เคยได้เฮ็ด
นะใช่คือต้องไปถามภรรยาเขาอีกทีนึง

ค่ะฟังให้จบนะคะนายเทพสุพรรณบอกว่า
เขาโทรศัพท์ไปขอโทษภรรยาที่นอนบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็บอกภรรยาว่าไม่ได้ตั้งใจ
ภรรยาให้อภัยเขาแล้วและภรรยาก็จะไม่หนีไปไหนจะอยู่ด้วยกันกับเขานี่แหละ
แล้วก็จะอยู่ดูแลแม่สามีก็คือแม่เขานี่แหละอืม
แล้วเขาก็เลยโทรศัพท์ไปชวนกิ๊กมานอนด้วยที่กระท่อมนาสามคืน
ใช่ซึ่งก็บอกว่ากิ๊กก็บอกว่าก็เดี๋ยวจะรอนายเทพสุพรรณ
ถ้าเกิดว่าถูกดำเนินคดีติดคุกแล้วพ้นโทษออกมาเนี่ยก็จะรอกิ๊กก็รอนะ นายเทพสุพรรณก็เลยบอกว่า
งั้นเอาอย่างนี้ กิ๊กก็รอภรรยาก็ไม่โกรธเขาก็เลยตัดสินใจ ยังไงฮะ
อบตัวกับตำรวจดีกว่าและเขายืนยันว่าเดี๋ยวหลังรับโทษออกมา
จะใช้ชีวิตร่วมกันกับภรรยาทั้งสองคน
ผมจะไม่ทิ้งใครและผมจะรักให้เท่ากันทั้งสองคนครับ

ก็ขอให้ไปได้ตลอดรอดฝั่งนะฮะ